ถามพี่อุ๋ยคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเคยถูกขอยืมบัตรประชาชนกันบ้างไหมคะ

ไม่เคยให้ยืมด้วยแล้วมันก็เป็นของที่มันไม่น่าจะไม่ควรจะยืมกันหรือเปล่า
ของส่วนตัวที่มันมีข้อมูลสำคัญใช่ไหมคะ
แต่คือบางทีบางคนเหมือนแบบเพื่อนรุ่นพี่คนสนิทขอยืมไปก็แบบไม่คิดอะไรไงให้ยืม

เขาเป็นเน็ตไอดอลเป็นพริตตี้สาวสายเซ็กซี่

ไม่ได้เสนอแต่เคยได้ยินข่าวอ่านข่าวเขาด้วย

แต่กิมมิกอยู่ที่ว่าจะไม่ลบรูปหรือว่าคลิปเซ็กซี่ของเธอในเครื่อง

มีคนเสนอแบบเสนอซื้อหกแสนเลย
ทีนี้ประเด็นดราม่ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ
เมื่อมีผู้หญิงคนนึงชื่อน้องจอย

อันนี้น้องจอยที่อยู่ข้างคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
จอยบอกว่าพี่คะช่วยหนูที
ไอดอลที่ชื่อคะแนนคนนี้
เขาสวมชื่อและนามสกุลหนู
เอาไปทำมาหากินจนหนูเนี่ย
ได้หมายเรียกได้หมายอะไรมาเต็มไปหมดเลย
รับงานพนันบอลทั้งรับงานพนันออนไลน์
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการโฆษณาแอลกอฮอล
หนูโดนทั้งภาษีหนูโดนทั้งหมายเรียก
ตลอด แปด ปีเต็มที่เขาเอาชื่อหนูและนามสกุลหนูไปใช้

ของคะแนนน้องจอยชื่อกระหนกยาดาจิตอำพันธ์
ต่างกันแค่ไม่หันอากาศตัวเดียว

เรื่องแดงความแตกเดี๋ยวฟังเรื่องฝั่งน้องจอยก่อนดีไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าวันนี้เราได้คุยทั้งน้องจอยได้คุยทั้งน้องคะแนนแล้วได้บทสรุปเรื่องนี้มาด้วยเหมือนกัน
ตลอดแปดปีเต็มมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี่คือน้องจอยนะคะน้องจอยเนี่ยบอกว่า
รู้จักกับน้องคะแนนเนี่ยเพราะว่าน้องคะแนนเป็น

รู้จักกับพี่คะแนนตั้งแต่สมัยเรียนที่โรงเรียนสมัยมัธยม
อืมเพราะว่าพี่คะแนนเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนย้อนกลับไปปีห้าเจ็ด
จอยอายุสิบหกในงานกีฬาสีมีรุ่นพี่ที่เธอสนิทเนี่ย
ที่เป็นเพื่อนกับพี่คะแนนด้วยเนี่ยมาขอยืมบัตรประชาชนของเธอบอกว่า
เออพอดีเพื่อนพี่อะเขาเป็นสาวสอง
แล้วทีนี้เขาอยากจะขอยืมเพื่อเหมือนแบบเอาไปใช้เป็นชื่อผู้หญิงหน่อย
เออประมาณนั้นอยากได้ชื่อผู้หญิงไง

อยากได้ชื่อผู้หญิงเลยขอยืมบัตรจอยหน่อยได้ไหม
ให้เพื่อนคะแนนเนี่ยให้เพื่อนที่สนิทกับจอยมาทาบทามจอยให้หน่อย

อันนี้สงสัยใช่ไหมคะพักไว้ก่อนนะเพราะเรามีคำตอบเหมือนกันนะ
แต่ถ้าฟังจากจอยจอยบอกว่าคะแนนคือสาวสอง
มีรุ่นพี่สาวสองมาขอยืมบัตรประชาชน
ซึ่งก็คือคะแนนนี่แหละโดยบอกว่าถูกฉลกกับชื่อกระหนกยาดาของเธอ
บอกว่าตอนนั้นหนูก็เด็กอะค่ะพี่หนูอายุสิบหกหนูก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็เลยถ่ายรูปแต่เธอไม่ได้ให้บัตรไปนะคือถ่ายรูปบัตรแล้วก็ส่งให้
พี่หนูชื่อนี้เออเธอก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะเอาไปใช้อะไร
บอกแค่ว่าเออชอบชื่อนี้แบบอยากได้ชื่อผู้หญิงก็เอาไปจนกระทั่งผ่านไปสามปี
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบพี่คะแนนทักหาเธอในเฟซบุ๊กอีกบอกว่า
แต่คราวนี้จอยไม่ได้ให้แล้ว แต่ก็ไม่รู้อีท่าไหนแหละ
จนกระทั่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเมื่อสองปีก่อน
อยู่อยู่มีหมายเรียกจากกองปราบรามส่งมาที่บ้านของจอย
เพราะว่าจอยมีชื่อไปโฆษณาเชิญชวนให้เล่นพนันออนไลน์
จอยตกใจมากรีบไปกองปราบเลย
เป็นผมผมก็ตกใจฮะ นี่กองปราบนะฮะ ตกใจสิคะ เออ
บอกคุณตำรวจค่ะทางขวาคือคะแนนนะทางซ้ายคือจอยนะ
บอกคุณตำรวจคะหนูไม่เกี่ยวนะคะ
หนูคือคนที่มีชื่ออยู่ในหมายที่คุณตำรวจส่งมานั่นแหละ
แต่หนูไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยคือเธอไปยืนยันตัวตนว่าเธอไม่ใช่และเธอบริสุทธิ์ อืม

หลังจากนั้นมันมีหมายมาเรื่อยเอกสารภาษีก็มาเรื่อย
จอยบอกโทษนะคะรับงานตอนไหนเหรอคะ
จอยยังไม่ได้ไปรับงงรับงานอะไรเลยแล้วภาษีมายังไง
จนกระทั่งล่าสุดคือปีนี้ค่ะ
เอกสารส่งมาที่บ้านจอยอีกเป็นจดหมายให้ไปชี้แจงเรื่องการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน เฟซบุ๊ก
มันผิดกฎหมายไงคะเครื่องดื่มแอลกอฮอลโฆษณาไม่ได้
จอยบอกมันปวดหัวมากแล้วไม่โอเคแล้ว
แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะหรือจะเป็นพี่คะแนนที่เคยยืมบัตรประชาชนเราไป
ก็เลยทักไปหาพี่คะแนนในเฟซบุ๊ก

บล็อกค่ะจอยบอกไม่ไหวแล้ว

หลังจากที่เราเริ่มโดนหมายเรียกเราได้ติดต่อไปหารุ่นพี่เราคนนี้ไหม
ยังค่ะ ติดต่อเขาได้ไหม เขาบอกเฟซหนูอะค่ะ เรามีเบอร์
ไม่มีค่ะ อยากให้เลิกใช้ชื่อกับนามสกุลของหนูอะค่ะกลัวในอนาคตจะส่งผลกระทบ ของหนูอะค่ะ อะ
นี่คือฝั่งของจอย เรื่องของจอย ครับ
คะแนนอย่างที่เล่าไปใช่ไหมคะว่าคะแนนเนี่ยเขาเป็นพริตตี้แล้วก็เน็ตไอดอลที่ทำคอนเทนต์แนวเซ็กซี่
เห็นไหมเนี่ย เออนี่ไงเพราะมันเป็นกระแสฮือฮามากไง ใช่วันนั้นเป็นข่าวดังติก็เลยไปคุยด้วยไปสัมภาษณ์
เออซึ่งทีนี้จริงก่อนหน้านี้มีคนเคยถามคำถามเดียวกับพี่อุ๋ยแล้วว่า
คะแนนตกลงเป็นผู้หญิงขอโทษนะคะอันนี้ขออนุญาตใช้คำที่ผู้สื่อข่าวถามน้องคะแนนตอนนั้นได้ไหม
เขาบอกว่าโทษนะตกลงคะแนนเป็นผู้หญิงหรือเป็นกะเทยเขาถามแบบนี้ลองฟังน้องตอบไหม

เราเป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทย ทำไม เป็นผู้หญิงค่ะ

หนูจะบอกว่ามันมันเป็นเรื่องของความคิดเหมือนเดิมเหมือนเรื่องความเซ็กซี่เลยค่ะพี่คือหนูไม่ได้สนใจเพราะว่าลูกค้าจ้างเนี่ยลูกค้าย่อมรู้จักตัวตนเราดีที่สุด

เสียงมันจะเหินนิดนึงนะอาจจะเจ็บคอพอดี
คือความจริงจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นสาวสองหรือว่าจะเป็น เป็นสาวหล่อเป็นผู้ชายอะไรไม่ได้มีปัญหานะฮะ

เพียงแต่ว่า น้องคะแนนเนี่ยเขาเคย ยืนยันกับทุกคนว่า น้องเขาเป็นผู้หญิง

โดย มีบัตรประชาชนที่ใช้ชื่อนางสาว

ให้กับทุกคนดูว่าเนี่ยชื่อนางสาวอะไรนะกนกยาดา

ซึ่งมันมันคือบัตรของจอยหรือเปล่า
ถ้าจอยต้องนามสกุลจิตอำพันธ์แต่ตอนนั้นจอย

ไม่ได้ให้บัตรให้จอยแค่ถ่ายรูปส่งให้เฉย
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบัตรนั้นคืออะไรถ้าเป็นไปได้อยากให้คะแนนเอามาโชว์อีกทีนึงเหมือนกันนะ
แต่หลังจากวันนั้นที่ที่น้องเขาเหมือนกับมีคน
คนพยายามสอบถามแล้วยืนยันว่าเป็นผู้หญิงเรื่องมันก็เงียบหายไป

เอาจริงนะพอดูบางคนก็บอกว่า
ก็ด้วยหุ่นร่างบางเสียงเขาก็ดูเหมือนผู้หญิงแล้วคือจะลงจริตอะไรมันก็ดูมีความเป็นผู้หญิง
ทุกคนก็เลยคิดว่าเออเขาคงเป็นผู้หญิงแหละมันก็มีบางส่วนเหมือนกันว่าแบบ
แต่ดูแล้วก็รู้สึกได้ว่าเป็นสาวสองเหมือนกันนะ

พอเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะว่าจอยทนไม่ไหวจอยแจ้งความใช่ไหม

อะ คะแนนยอมรับค่ะ

ก็ไม่มีปัญหาฮะเป็นเป็นเพศไหนก็ได้ไม่ได้มีปัญหาหรอก

นบอกว่าคะแนนเป็นสายมู

นี่นะถ้าไปเจอผู้หญิงลักษณะแบบนี้

เธอจะดังเธอจะได้เข้าวงการ
ชีวิตเธอจะดีหมอดูบอกแบบนี้

ชื่อลักษณะเดียวกันเลยก็เลยนี่แหละคนที่เราตามหา

เขาบอกว่ามันเป็นไปตามที่หมอดูบอกจริง

ใช้ชื่อจอยกระหนกยาดาปุ๊บนะ

แล้วเธอก็ดังชีวิตเธอก็ดีมีงานจริงด้วย

ถ้าเกิดก็เข้าวงการแล้วนี่ก็ไปต่อเองสิ
คือเธอก็เอาชื่อจอยไปสมัครเฟซบุ๊คใช่ไหม

ประเด็นคือว่าคนรู้จักชื่อเขาในกระหนกยาดาไปแล้วไง

คือชื่อจริงเขาชื่อนายนัญพล

เขาก็เลยใช้ชื่อจอยต่อไปเรื่อย

ทีนี้เขาบอกว่านี่ไงคะให้ดูนามสกุล
มันไม่สามารถทำให้นามสกุลเหมือนกันเป๊ะได้
งั้นมันจะเป็นการสวมบุคคลทันทีเลยถูกไหม

เขาก็เลยแก้ไขด้วยการตัดไม่หันอากาศ
ตรงพันกับพลออกแค่นั้นเอง

แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมหมายถึงส่งไปบ้านจอย
คะแนนบอกว่าสงสัยเจ้าหน้าที่คงไม่ได้ตรวจสอบ
การสะกดนามสกุลมั้งคะคงดูแค่ชื่อและอ่านผ่าน

ไม่แต่ว่าอย่างนี้บัตรประชาชนของคะแนนอะ
นี่ไง ก็ต้องใช้นาย ไม่ใช่เหรอใช่ไหม งั้นถ้าคุณไปทำธุรกรรม ก็นี่ไง
ด้วยชื่อบัตรประชาชนนายกนกยาดาจิตอำพลเนี่ย
แล้วหมายเรียกต่างในการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
มันจะมาหานางสาวกระหนกยาดาจิตอำพันธ์ยังไง
นี่ไงหรือว่าตอนเซ็นตอนรับเซ็นจิตอำพันธ์หรือเปล่าหรือยังไง
หรือคุณยังใช้บัตรประชาชนที่เขาถ่ายรูปมาให้อยู่
หรือคุณไปทำมาใหม่หรือยังไงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริง

ถูกต้องค่ะซึ่งคะแนนยืนยันแบบนี้ว่า

เรื่องที่เกิดขึ้นคะแนนน่าจะโดนเอารูปไปใช้มากกว่า
แต่ก็มีคนมาแหกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแต่คะแนนเคยให้สัมภาษณ์บางรายการเหมือนกันนะว่า

อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะมันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อะนะคะ
ส่วนเรื่องบล็อกเฟซบุ๊กจอยคะแนนก็บอกว่าคะแนนไม่ได้บล็อกนะ
แค่เอาชื่อจอยไปสมัครเฟซบุ๊คอย่างเดียวไม่เคยเอาไปทำธุรกรรมด้วย
คือมันมีช่วงหนึ่งที่เฟซบุ๊กเหมือนมันแฮ้งอะแล้วมันก็เหมือนแบบ
ล็อกใครไม่รู้อัตโนมัติไปก็เลยไม่รู้ว่าจอยอยู่หนึ่งในนั้นด้วยไหม
เพราะว่าเพื่อนในเฟซบุ๊คเธอเยอะมากมีเป็นล้านเลย

ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ก่อนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย
คุยกับจอยหลังไมค์เรียบร้อยเคลียร์กับจอยเรียบร้อยแล้ว

นี่ค่ะเทียบกันดูนะจอยกับคะแนนนะคะ
ทีนี้คะแนนเคยลงประวัติตัวเองเอาไว้บอกว่า
เกิด ยี่สิบสี่ ตุลาสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร

แล้วประวัติบอกว่าเคยเรียนโรงเรียนหญิงล้วนย่านศรีลม

เป็นผู้หญิงจริงแต่สุดท้ายเธอยอมรับแล้วเนาะ

คือน้องจอยมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เมื่อวานนี้แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งความ
ส่วนประเด็นที่จอยยินยอมให้นำบัตรประชาชนไปใช้เนี่ย
เดี๋ยวต้องสักถามจากเจ้าตัวอีกครั้งนึงว่า

ก็ต้องดูถ้าตรวจสอบแล้วมันเข้าข่ายสวมบัตรประชาชน

แต่ในเชิงของสังคมเนี่ยคะแนนอาจต้องมีคำตอบให้หน่อยว่า
มีเหตุผลอะไรต้องโกหกว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
ทั้งที่สังคมก็เปิดกว้างแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าโอ้โห
เป็นเพศไหนแล้วจะงานมากงานน้อยอะไรคน
ความสามารถมันอยู่ที่ความสามารถล้วนนะฮะ